นะคะซึ่งเปิดเผยกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า
แต่พอถามข่าวเรื่องความรักนะหรือว่าเรื่องแต่งงาน
เขาเพื่อนกันนี่ นะคะ

ฮะใช่มีคุณวีอยู่คุณวีก็ยังไม่แต่งเหมือนกัน
ก็คือใครสักคนหนึ่งไปก่อนก็คือ

มีคนคุยแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบว่าโฟกัสที่จะมีครอบครัว
ก็พี่ก็ยังใช้ชีวิตของพี่ได้เหมือนปกติอยู่
พี่นัทตัวสูงพี่นัทคะถ้ารอพี่วีวิรภาพ
เนี่ยเออคือเลิกคิดไปก่อนเลยนะคะ